คือมันไม่ได้แบบมีสัญญาณเตือนนะครับคือมา

ลูกค้าก็กระเจิดกระเจิงเลยนะคะหนีลมก่อน
โอ้โห จากที่นั่งอยู่ริมถนนมิตรภาพลมดีนะครับ
นั่งกินลาบนั่งกินต้มกันอยู่วิ่งเข้าร้านครับคุณผู้ชมฮะ
นะครับพนักงานก็เข้าไปเก็บอาหารให้

กลัวมันจะตกแตกที่ไหนได้ล่ะ
ตอนหลังปั๊บเนี่ยลมมันแรงมากก็ต้องปล่อยทิ้งแหละครับ
จากนั้นนะครับก็ลมพัดแรงขึ้นมาอีก
คราวนี้นะครับหอบเอาเก้าอี้พลาสติกเห็นไหม

ลาบก้อยขอนแก่นน่ากลัวมาก
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่ร้านพ่อสนั่นลาบก้อยครับ
ร้านอาหารในคลิปนะครับอยู่ริมถนนมิตรภาพ

นางสาวสาวิตรีนามฮาดนะครับ

เหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้นคืน ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
สี่ทุ่มได้ฝนฟ้าขนองอย่างหนักลมพัดแรง
ลูกค้าหน้าร้านไม่ทันตั้งตัวนะครับ
ลมมาก็วิ่งหนีตายเข้ามาในร้านก่อน
ข้าวของโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายกันไปหมดแล้วครับ
ลมพัดอีกมาอีกละลอกนึง
ละลอกนึงเสร็จปั๊บนู่นเก้าอี้ปลิวข้ามถนนไปอะ
คือเธอบอกว่าเธอไม่เคยนะครับเจอลมแรงขนาดนี้มาก่อน
เพราะดีที่ร้านก็ไม่ได้เสียหาย
มีเก้าอี้นั่นแหละที่เล่าไปว่ามันข้ามถนนไป

ครับ คืนวันที่ ยี่สิบสอง
ตอนกลางคืนประมาณสี่ถึงห้าทุ่มอะค่ะประมาณนี้
คือพายุมันมาเร็วมากมันมาแบบไม่ได้ตั้งตัวเลย
คือลูกค้าก็นั่งทานปกติกันทุกคนนะคะ
ก็คือแบบมาแบบห้าวินาทีก็คือปุ้มเลยค่ะ
มันมาเร็วมากมันเอาไม่ทันจริงค่ะ
เก้าอี้ปลิวไปแบบข้ามไปอีกถนนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ก็แบบน่ากลัวน่ากลัวมากตอนนั้น
เรื่องของลมที่คุณผู้ชมเจอลมแรงก็มีหลายพื้นที่นะคะ
อย่างที่ขอนแก่นเนี่ยก็ขออภัยที่ร้อยเอ็ดนะคะ
ก็มีอีกที่หนึ่งเหมือนกันที่เจอภัยจากลมค่ะ
ปรากฏว่าที่นี่เนี่ยเมื่อตอนดึกที่ผ่านมาเนี่ย
ลมกระโชกแรงแล้วที่เห็นอยู่นี่คือต้นไส
ปีนะคะคุณผู้ชมมันหักโค้นลงมา
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายทั้งบ้านทั้งรถนะคะ
มีคนปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้แบบโชคดีสุดสี่คนด้วยกัน
คือวิ่งออกมาจากบ้านหนีตายออกมาได้ค่ะ
ประมาณตีสี่กว่าค่ะตีสี่ที่ผ่านมาลมกระโชกแรง
ในพื้นที่ตำบลทงธานีอำเภอธวัฒน์บุรีที่ร้อยเอ็ดค่ะ
แล้วก็อย่างที่เห็นคุณผู้ชมค่ะต้นไซยักษ์อายุกว่าร้อยปี
ต้นนี้ร้อยปีสูงประมาณสามสิบเมตรนะคะ
หักโค้นล้มแล้วก็มันเอ็นไปทับบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งเขาก็เปิดบ้านเป็นร้านซ่อมรถ
เพราะฉะนั้นร้านซ่อมรถมันก็มีทั้งบ้านที่อยู่อาศัยมี
รถยนต์ด้วยนะคะเอ่อตอนนั้นเนี่ยมีคนอยู่ในบ้านสี่คน
ทั้งหมดสี่คนวิ่งหนีออกมาจากบ้านได้ทันค่ะ
เจ้าของบ้านคุณมณะบอกว่ามันอาจจะมาจากฝนเนี่ยตกมานานนะคะ
แล้วดินรอบต้นไสก็อุ้มน้ำไม่ไหว
พอเจอแรงลมหนักก็หักโค้นลงแบบนี้
แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็นับถือนะคะ
หลวงปู่ทองมายานวโรเกจิดังวัดสว่างท่าศรี
ก็รอดชีวิตก็เพราะบารมีหลวงปู่ทองมา
ปกปักรักษาครอบครัวให้พ้นภัยในครั้งนี้นี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นไซต้นนี้เนี่ยจะอยู่ตรงศาล
ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนในชุมชนนี้นะคะ
ตอนนี้อาสาสมัครกู้ภัยนะคะ
และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลธงธานีก็นำเลื่อยยนต์มาตัดแบ่งกิ่งไม้เป็นท่อนๆ
เป็นชิ้นเล็กเพื่อสะดวกต่อการขนย้าย
แล้วก็ขอขมาสารหลักบ้านหลักเมืองตามความเชื่อที่ว่า
ไซอายุหนึ่งร้อยปีอาจจะมีเทพยดาสิงสถิตอยู่
เนี่ยค่ะโอ้โหต้นใหญ่มากจริง
ส่วนความเสียหายอย่างที่บอกล่ะค่ะนอกจากตัวบ้านพังแล้ว
ไซก็ไปทับรถเก๋งสองคัน
สกุตเตอร์ไฟฟ้าอีกหนึ่งคันที่จอดอยู่ในบ้านด้วย
ก็เปิดบ้านเป็นอู่ซ่อมรถอันนี้ยังไม่ยังไม่ทราบว่าเป็นรถของเจ้าของบ้านเอง
หรือว่าเป็นรถของลูกค้าที่มาใช้บริการนะคะ
ว่าเนี่ยค่ะช่วงนี้ลมแรงหลายพื้นที่คุณผู้ชมก็ระมัดระวังด้วยค่ะ